ได้ไหมฮะเจ๊เกียวเนี่ยคือพยานปากสำคัญในคดีหวยสามสิบล้าน ใช่

เธอก็ยังขายสลากินแบ่งรัฐบาลตามปกติอยู่ในตลาดที่กาญจนบุรี
แต่เมื่อวานเธอพาพวกไปบุกเลยนะไปบุกโรงพัก
หลังจากที่เธอถูกคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจปคม.
คือป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
ใช้เด็กสาวมาล่อซื้อแล้วก็จับพ่อค้าแม่ค้าขายสลากเกินราคานะครับ
เจ๊เกียวก็บ่นอุบเลยแหมก็รับมาตั้งกี่บาทเข้าไปแล้ว
รับมาเกินแปดสิบบาทแล้วเก้าสิบบาทแล้วขายร้อยหนึ่งเนี่ย
มันก็พอจะขายได้ถ้าจะขายแปดสิบบาทตามราคา
มันจะไม่ได้อะไรเลยเพราะซื้อมาจากยี่ปั๊วอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะคือเจ๊เกียวบอกว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่ที่ได้รับผลกระทบ
และแถมที่บอกว่าโดนเรียกเก็บตังค์เลยนะโดนเรียกเก็บรายละ สองพัน บาท
เออนั่นสิครับแต่ที่บุกมาที่โรงพักสพเมืองกาญจนบุรี
เจ๊เกียวไม่ได้มาคนเดียวมากับพ่อค้าแม่ค้า
ที่ค้าสลากในพื้นที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีกว่า ห้าสิบ คนนะฮะ
โดยพวกเธอเนี่ยก็มาเล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟัง บอกว่าถูกกลุ่มชายฉกรรจ์มากันเป็นกลุ่มเลยนะ
อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่มาจากกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์หรือว่าปคม.
ทำการล่อซื้อจับกลุ่มโดยให้เด็กสาวคนหนึ่งทำทีทำท่าเป็นลูกค้า
และพอมาซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าซื้อสลากในราคาเท่าไหร่หนึ่งร้อยบาท
พอซื้อไปหนึ่งร้อยบาทสงสัยเด็กสาวคนนี้จะเป็นสายของตำรวจปคม.
ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตำรวจปคมจริงหรือว่าเป็นตำรวจปคมเก๊
และปรากฏว่าเจ้าตัวผู้ชายที่เป็นชายชะกันเป็นกลุ่มนั้นนะฮะ
เขาก็อ้างตัวว่าเขาเป็นตำรวจแล้วก็บอกว่าพวกคุณทำผิดกฎหมายนะ
เดี๋ยวมาเจอกันที่สพเมืองกาญจนบุรีห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
เจ๊เกียวกับพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกขู่และถูกจับกลุ่มเนี่ย
ก็มารวมตัวกันสิคุณก็มาสิมาตามนัดห้าโมงเย็น
ที่สพกาญจนบุรีใช่ไหมก็มาจริงนะครับ
โดยเจ๊เกียวเล่าให้ฟังบอกว่าคนที่อ้างตัวเป็นตำรวจปคม
มาจับผู้ค้าที่ขายสลากเกินราคาแล้วก็จับปรับเป็นเงิน สองพัน บาทต่อราย
ทั้งที่แต่ละงวดเนี่ยกลุ่มพ่อค้าก็ถูกตำรวจและเจ้าหน้าที่สำนักงาน
คณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ จับกลุ่มเรื่องขายสลากเกินราคาอยู่แล้ว
แล้วก็ได้ไปเสียค่าปรับตามกฎหมายกำหนดทุกงวดเลย
รับว่าพวกเธอขายเกินราคาจริงเพราะไปรับสลากมาขายอีกทอดหนึ่ง
ก็เลยทำให้สลากมันราคาสูงรับมาก็อย่างที่บอกนะฮะแปดสิบเก้าสิบแล้ว
จะให้มาขายเท่าไหร่ล่ะขายน้อยกว่านั้นมันก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ
แต่ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่
หรือว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ก็ไม่รู้ไอ้กลุ่มผู้ชายที่อ้างตัวน่ะ
ก็ยังมาขู่และมาจับกลุ่มและที่สำคัญ
อ้างว่าเป็นตำรวจปคมคือป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์
ซึ่งไม่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับการตรวจจับเรื่องสลากแพง
ถ้าเจ้าหน้าที่ของสคบมาพอจะรับได้พอจะเข้าใจ
แต่อันนี้ปคมมาได้ยังไง
ทีนี้ครับกลุ่มผู้ค้าสลากและเจ๊เกียวเองบอกว่ารู้สึกเหมือนถูกกัน
แกล้งถูกรังแก่ทนไม่ไหวกับการกระทำดังกล่าว
ก็รวมตัวกันมาตามนัดตามที่กลุ่มผู้ชายคนนั้นเขานัดไว้
ที่สพเมืองกาญจนบุรี
แล้วกลุ่มผู้ชายคนนั้นถามว่ามาไหมไม่มานะจ๊ะ
ไม่มา หายหัวหายตัวไปไหนไม่รู้เจ๊เกียวบอก
คืองงสิคะเพราะว่ามีการพยายามโทรศัพท์ติดต่อไป
ยังเบอร์ที่กลุ่มบุคคลดังกล่าวให้กับพ่อค้าแม่ค้าไว้ด้วยไง
แล้วทางกลุ่มฝ่ายนั้นเขาก็ยืนยันเออเดี๋ยวห้าโมงเย็นเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกัน
เดี๋ยวมาเจอกันแต่สุดท้ายรอรอห้าโมงก็ไม่มา
กลุ่มเจ๊เกียวเขาก็เลยลงบันทึกประจำวันไว้
แล้วก็แยกย้ายกลับไปตอนหกโมงครึ่งตอนเย็น
เจ๊เกียวเขาก็เลยบอกว่าขอให้ตำรวจจริงตรวจสอบหน่อย
ว่ากลุ่มชายชะกันที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปคม
เป็นตำรวจจริงหรือเปล่าการดำเนินการในลักษณะเช่นนี้
ทำถูกหรือไม่เป็นการทำนอกเหนือจากอำนาจหน้าที่หรือไม่

เพื่อให้ความเป็นธรรมกับกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
ช่วงนี้ข่าวเรื่องของสลากเกินราคา
ค่อนข้างจะเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังอยู่นะ